วันนี้หัวข้อไลน์เราเชิญชวนคุณผู้ชม
แสดงความคิดเห็นเรื่องของราคาสินค้าราคาอาหารต่างนะคะ
แล้วก็น่าจะเป็นที่มาด้วยหรือเปล่าวันนี้
ที่อดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกชาวลิศยงใจยุทธ์นะคะ
บอกว่าอยากให้ประชาชนนั้นอยู่ดีกินดี
แล้วก็ขอโอกาสให้นายกรัฐมนตรีได้ทำงานให้ลุล่วงค่ะ
พลเอกชาวลิศยงใจยุทธ์อดีตนายกรัฐมนตรี
แล้วก็แก่นำพักเพื่อไทยวันนี้จัดพิธีทำบุญถวายสังขทาน
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ แปดสิบสี่ ปี
ที่บ้านพักย่านปิ่นประพาคม
ท่ามกลางตัวแทนเหล่าทัพแล้วก็หน่วยงานราชการทยอยเข้าอวยพร
โดยพลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยนะคะ
มอบหมายให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์

เป็นตัวแทนนำกระเช้าดอกไม้มามอบให้
ปีนี้เจ้าของวันเกิดได้มอบของที่ระลึกให้กับผู้ที่มาอวยพร
เช่นอะไรบ้างก็เช่นหนังสือพระขุนแผน
ลูกอมมหาอุดวัดป่าน้องชาติจังหวัดมหาสารคาม

อยากเห็นประเทศไทยประชาชนมีความสุขอยู่ดีกินดี
เชื่อว่าวิกฤตของประเทศไทยในขณะนี้
เมื่อใช้วิธีการอย่างถูกต้องก็จะสามารถผ่านไปได้
แล้วก็ขอโอกาสให้นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้บริหารประเทศได้ทำงาน
อยากให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ออกมาให้ดีที่สุด
เพราะไม่อยากให้เกิดการรัฐประหารอีกค่ะ
อะไรสำคัญที่สุดปากท้อง
อะไรสำคัญที่สุดในงานของหลักๆของชาติ
งานพัฒนาความมั่นคงงานเศรษฐกิจงานการเมืองงานอะไรก็แล้วแต่
เศรษฐกิจสำคัญที่สุดเพื่อให้คนอยู่ได้
ถ้าคนอยู่ไม่ได้มันจะไปอย่างอื่นมียังไงให้ตายก็ไม่มีประโยชน์
คิดว่าในขณะนี้เศรษฐกิจมันดีไหมในการบริหารงานของรัฐบาลนี้
ต้องถามพวกเราว่าผู้คนยังอยู่ดีกินดีไหม
ถ้ามีคำตอบว่าผู้คนอยู่ยังยังอยู่ไม่ได้ยังกิน
อย่างกินไม่อิ่มนอนไม่อุ่นมีปัญหา

วันนี้เสียเงินไปแก้ทำไมเราพูดหลายทีแล้วอะ
มีตั้งยี่สิบฉบับยังไม่พออีก
ต้องเอาอย่างนั้นต้องเอาอย่างนี้ต้อง
ต้องอะไรต้องต้องมติอะไรลงมติต้องอะไร
ผมไม่ได้ว่านะเพราะว่าอันนี้เป็นรูปแบบ
ในการที่จะร่างรัฐธรรมนูญมาผมไม่ได้ว่าร่างรัฐธรรมนูญไม่สำคัญ
แต่มันมีสำคัญที่ดีกว่ามีรัฐธรรมนูญที่ดีห้าฉบับแต่คนไม่มีกินตายเอาอะไร
ขณะที่อดีตนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งท่าน
ท่านนี้นะคะนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์ก็ออกมาเรียกร้องให้คอสช.
รับฟังข้อเสนอของนานาชาติที่เป็นห่วงสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในประเทศไทย
แล้วก็ควรเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายนั้นได้แสดงความคิดเห็น
โดยเฉพาะในช่วงการออกเสียงประชามติที่จะนำไปสู่การเลือกตั้ง
มีความเป็นประชาธิปไตยในอนาคต
ส่วนข้อเสนอให้ออกกฎหมายรอการกำหนดโทษของคณะกรรมาธิการขับ
เคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการเมืองเพื่อสร้างความปรองดองนั้นนะคะ
นางสาวยิ่งลักษณ์บอกว่าก็ควรที่จะหารือกับเสียงส่วนใหญ่
เพราะว่าก็ยังมีข้อถกเถียงกันอยู่เชื่อว่าหากเปิดให้หลายฝ่ายแสดงความคิดเห็น
ก็จะสามารถรับฟังข้อเสนอต่างเพื่อให้คณะกรรมธิการนำไปปรับแก้ได้
คุณผู้ชมสามารถติดตามบรรยากาศการให้สัมภาษณ์ของพลเอกชาวลิตยงใจยุทธ
แล้วก็นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ผ่านแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐเพิ่มเติมค่ะ